คุณผู้ชมข่าวนี้ก็โอ้โหน่าเศร้าเหลือเกินนะคะ
กับครอบครัวสามพ่อแม่ลูกอยู่ที่สมุทรปราการ
คือบ้านเขาอยู่ติดกับปากอ่าวอยู่ใกล้กับทะเล
ปรากฏว่ามันมีพายุมาแล้วพอพายุปั๊บเนี่ยมันมาซัดคลื่นทะเล
มาโดนบ้านพอบ้านพังเสียหายทำยังไงจะหนีตาย
หนีขึ้นเรือค่ะคุณผู้ชมแล้วพอออกเรือไป
ปรากฏว่าคลื่นมันแรงมากซัดจนเรือเนี่ยมันล่ม
แล้วลูกเนี่ยเจ็ดขวบค่ะจมน้ำเสียชีวิต
แม่นี่บอกโอ้โหรับไม่ได้เลยตอนนั้นกอดลูกแนบอก
วินาทีนี้บีบหัวใจมากให้ดูพร้อมกันค่ะ
เลยพัดไปคนละทาง แล้วแล้วลูกชายอายุเท่าไหร่ เจ็ดขวบ
กี่ขวบ ไปโรงเรียน
โอ้โหคุณผู้ชมคุณแม่หอมแก้มลูกครั้งสุดท้าย
แล้วก็กอดลูกแนบอกแต่ว่าลูกเนี่ยไร้ลมหายใจแล้วนะคะ
ซึ่งตำรวจสพสาขลาที่สมุทรปราการ

แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพระสมุทรเจดี

ที่ตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดี
พอไปถึงเนี่ยภาพที่เห็นเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เลยค่ะ
ผู้เป็นแม่คือนางสาวจงกลสง่างาม
กอดศพลูกชายวัยเจ็ดปีเนี่ย

ตัวนี้เปียกปอนไปหมดเลยแล้วแม่ก็ร้องห่มร้องไห้
ผู้เป็นพ่อคือนายสุรพลเกือกล
ก็ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้านะคะ
ทีนี้ตำรวจแล้วก็แพทย์นิติเวศ
โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีก็ชนะสูตรศพเบื้องต้น
บอกว่าการเสียชีวิตของลูกชายวัยเจ็ดขวบเนี่ย
มาจากการจมน้ำทีนี้ก็มอบศพให้ญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
คุณพ่อของน้องวัยเจ็ดปีเล่าให้ฟัง
บอกว่าตีสามมันมีลมพายุซัดเข้ามาที่บ้าน
แล้วบ้านอยู่ตรงปากอ่าวติดทะเลค่ะ
พายุมันมาสามลูกเลย

มันแรงจนทำให้บ้านพังเลยนะคะ
ทีนี้ตอนนั้นผู้เป็นพ่อก็ตัดสินใจ
พาลูกกับภรรยาไปขึ้นเรือที่จอดอยู่ใกล้
แต่ว่าเรือก็โดนคลื่นมันซัดจนเรือจม
แล้วตอนนั้นเนี่ยค่ะคลื่นซัดแล้วเนี่ยนะ
สมาชิกในบ้านทั้งสามคนก็ไปคนละทิศคนละทาง
ผู้เป็นพ่อพยายามไหว้กลับเข้าฝั่ง
จะไปเอาเรืออีกลำนึงไปช่วยลูกกับเมีย

แล้วลมก็แรงมากมากจนกลับเข้ามาฝั่งได้เนี่ย
ตอนตีสี่ครึ่งรออยู่ตรงนั้นนะคะประมาณชั่วโมงนึง
จนรู้ว่าภรรยาแล้วก็ลูกชายเนี่ยถูกชาวบ้านช่วยเอาไว้
แต่ว่าลูกชายเสียชีวิตแล้วนะคะ
ผู้เป็นแม่เล่าให้ฟังบอกว่าตอนตอนโดนคลื่นซัดเรือคว่ำเนี่ยนะ
แม่กอดลูกไว้ตลอดเลยจนมีเรือของชาวบ้านมาช่วย
แต่ก็ช่วยไม่ทันนะคะลูกเสียชีวิต
ทีนี้ชาวบ้านที่ช่วยเหลือสองแม่ลูกเข้าฝั่งก็เล่าให้ฟังนะคะ
ว่าพอพายุสงบลงเนี่ย ก็ได้นำเรือออกไปทำธุระ
แล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ

ลูกอยู่ตรงบริเวณป่าจากริมตลิ่ง
ทีนี้สภาพเปียกไปทั้งตัวเลยค่ะ
ก็เลยนำเรือเข้าไปช่วยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ครับ